วันนี้เรา ปฏิบัติตามหมายศาลนะครับนะโดย หน่วยกำลังทั้งหมดเนี่ยก็นำหมายศาลเข้าทำการตรวจค้น
ห้องพักอาคารชุดนะของ ของ ผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ
พันตำรวจโทสันทนะเนี่ยมีแปดหมายจับนะฮะ

ก็มีความผิดเรื่องความผิดฐานร่วมกันกรรโชกทรัพย์นะครับ
ความผิดฐานร่วมกันกรรโชกทรัพย์นะครับ
ในเรื่องของผู้หาทั้งหมด สิบเอ็ด คน สี่สิบห้า หมายจับนะครับ

แต่ในเรื่องการสืบสวนในส่วนตำรวจเนี่ย
เรื่องการมอบตัวหรือไม่มอบตัวเนี่ยเอ่อ

แต่ว่าในเรื่องการสืบสวนติดตามจับกลุ่มเนี่ยเอ่อ

เราต้องทำก่อนนะครับนะ
ว่า การบังคับใช้กฎหมาย
ต้องทำกฎหมายให้เป็นกฎหมายนะครับ
ไม่ละอายใจก็
เป็นไร ครับ เอ่อในส่วนเอ่อ
ไม่ละอายใจก็ไม่เป็นไร
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการทำตามคำสั่งผู้นำก่อเหตุ ครับครับยืนยัน

ตามหมายค้นหมายจับนะครับนะครับผม ครับ
ไม่รักอายใจก็ไม่เป็นไร
Knocking on heaven's door. Hey, hey. ขอใช้

เข้าแล้วสื่อมวลชนเข้าแล้ว

บุคคลอยู่ในห้องนะครับนะเราเคลียร์หมดแล้ว
แต่ว่าอยู่ระหว่างการตรวจค้นเอกสารนะฮะต่างๆนะครับ
เดี๋ยวในขณะนี้ต้องใช้เวลาพอสมควร

นะฮะ มีมีร่องรอยการเข้าอยู่ล่าสุดที่ประมาณประมาณกี่ชั่วโมงที่แล้วที่ผ่านมาครับ
มีการเปิดแอร์อะไรไหมครับ
ก็ มีร่องรอยแน่นอนครับมีการเข้ามาพักนะครับ
นะก็เมื่อวานก็ยังเข้ามาพักอยู่นะครับนะฮะ
เมื่อวานก็ยังเข้ามาอยู่นะฮะแต่ว่าขณะนี้ไม่พบตัวนะครับนะ
เรื่องการติดต่อขอมอบตัวยังไม่มีการติดต่อมานะครับ

นะครับครับผม ถ้าพันตำรวจโทสันทนะดูอยู่ดูท่านอยู่ตอนนี้
อยากจะบอกให้แกมอบตัวหรือยังไงบ้างครับ
ก็ต้องขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับนะฮะก็ถ้าท่านดูอยู่ก็ต้องขอให้มอบตัวนะครับนะฮะ
ก็ต้องขอให้ปฏิบัติตามหมายสารนะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ให้ความเป็นธรรมทุกคนอยู่แล้วนะครับขณะนี้นะครับ

เพราะฉะนั้นเราก็ให้ความเป็นธรรมทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ผมและตัว
ผมสังคมช่วยดูแล
ตรวจสอบ และขอให้พวกคุณที่ใหญ่ ขอให้
รักษาเนื้อรักษาตัวและดู
บรรดาตำรวจในองค์กรนี้ต่อ
ไป ขอบพระคุณทุกท่าน

เดี๋ยวครับ

เพราะฉะนั้นเราก็ให้ความเป็นธรรมทุกคนอยู่แล้วนะครับ

เราต้องมีการเตรียมอะไรพิเศษไหมครับ ก็ไม่ต้องครับนะเรา

จะมีร้อยเวรปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าถ้าจะมามอบตัวถ้ามีการติดต่อแน่นอนนะครับ
ในส่วนคณะพนักงานสอบสวนเราก็ต้องรับมอบตัวนะครับ
อย่างที่พูดกันแต่แรกก็เป็นเลยเป็นแบบที่เราเรา ระวังเอาไว้
ก็คือ ในหมายจับแรกที่นำมาบอกว่าเป็นการเชิญตัวผมจากหน้าบ้านคุณพ่อมา
แต่เมื่อมาถึงสอนอ แสดงหมายจับแล้วจะเป็นการจับกุมตัวผมที่สอนอ
มิใช่เป็นเรื่องของการมอบตัว ซึ่งซึ่งเจตนาความประสงค์เนี่ย
ทุกคนผมแสดงแต่แรกตั้งแต่กลางคืนแล้วเมื่อคืนแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าผมประสงค์ ให้ทุกท่านทราบนะ
ว่าผมไม่หลบหนีไปไหนนะผมขอมอบตัว
แต่พอในพอเมื่อถึง
เหตุการณ์สถานการณ์เวลาจริงกลับกลายเป็นว่า
ผมจะถูกจับกุมไม่ใช่มอบตัว
อันนี้ผมต้องต่อรองต้องใช้สิทธิ์ของผม
เพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ย เมื่อนำตัวผมไปยื่น
คำร้องขอฝากขังที่ศาลยุติธรรม
ศาลท่านก็จะต้องพึงพิจารณาว่า

เมื่อไม่ไม่มีการระบุว่ามอบตัว

และจับกุมตัวโดยหมายจับถึง แปดเก้า ใบที่ทราบ
เพราะถ้าหากคุณบอกตรงนี้คุณยอมว่าอันนี้มอบตัวก็ได้
แต่พอไปโผล่ที่นู่นเจ็ดแปดใบ
มันจับกุมตัวนะไม่ใช่มอบตัวแล้ว
ถูกไหมนั่นเป็นเหตุเหตุผลในการใช้ดุลพินิจของ
ของศาลยุติธรรมในการที่จะอนุญาตปล่อยตัวผม
ว่าผู้ต้องหาคนเดียวแต่ออก ข้อหาเดียวออกแปดหมาย

อันนี้ก็เป็นหมายจับผู้ต้องหาปกติ
นะครับนะแต่เพียงแต่ว่าความเสียหายอาจจะมีพ่อค้าแม่

เดี๋ยวเอ่อจะจับทีนึงปล่อยแล้วจับทีนึงปล่อยจับทีนึงปล่อยอย่างนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวผมแจ้งแจ้งให้ทราบ เชิญชวนที่ไปมาด้วย แจ้ง ก็หมาย เดี๋ยวถามก่อนไอ้แปดหมายเนี่ยเก้าหมายเนี่ย

เขาก็จะมานะเห็นผมเป็นสันทนะรายวัน เดี๋ยวเขาก็จะมีหมายจับรายวันให้ผม
ถูกไหมครับนะตรงนี้แล้วในกระบวนการนี้ผมก็จะให้ทางฝ่ายกฎหมายทางทนายยื่นคำร้องคัดค้านกับศาลว่า
หากมีผู้ค้าตามที่เขาบอกเนี่ยนะอีกร้อยกว่าเจ้ายังไม่มา
ผมก็ต้องค้านว่ามันก็คดีเดียวกันความผิดเดียวกัน
ถูกไหมมาเล่นเกมแบบอย่างนี้ ก็ต้องเข้าใจเจตนาประสงค์อะไรถูกไหมครับ
นะในเรื่องของการกระทำความผิดก็ต่างกรรมต่างวาระนะครับ
หนึ่งคนก็หนึ่งความผิดหนึ่งไม้จับก็หนึ่งหนึ่งกรรมนะครับ
นะห้าสิบกรัมเอ่อห้าสิบคนก็ห้าสิบกรัมนะครับ
นะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ต้องดูผู้เสียหายนะครับ
นะถ้าผู้เสียหายมีมากกว่านี้เราก็ต้องดำเนินการนะครับ
ในหมายจับใบแรกเนี่ยผมก็เปิดดู
เนื่องจากผมอยากทราบจริงๆว่าไอ้ข้อหาที่บอกว่าผมกรรโชกทรัพย์เนี่ย
ผมไปกรรโชกทรัพย์ใครผมอยากรู้
แต่นี่เป็นหมายจับที่ค่อนข้างจะผิดปกติ
ไม่ระบุว่าผู้เสียหายคือใคร
คดีกรรโชกทรัพย์มันมันต่างจากคดีอาญาแผ่นดินทั่วไป

ซึ่งผมก็อยากรู้ว่ามันมันในดำในแดงในก่ออะไรที่เขามาแจ้งเนี่ย

กระทั่งถึงขนาดออกหมายจับกุมผมถูกไหม
ในเมื่อผมก็ประกาศให้สังคมประชาชนว่า

เคยมีไหมว่าผมไปรีดไปไถไปเรียกค่า
คุ้มครองเก็บสวยอะไรที่เข้าใจว่าเป็นการกรรโชกทรัพย์มีไหม
ถ้ามีให้ช่วยรีบมานะ
ผมจะได้พร้อมรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ต่อสู้ไปในกระบวนการ พร้อมกันทีเดียว
ก็บอกนะ บอกนะนั้นว่าอย่ามาทีหลัง
อย่ามาทีหลังเดี๋ยวมาทีหลังก็มาทีละทีละคนสองคนอะไรอีก
เพราะฉะนั้นถ้าหากมีเป็นข้อเท็จจริงคุณถูกผมเรียกเงินกรรโชกทรัพย์จริง
ให้คุณมาได้เลยขณะนี้
ในเรื่องความผิดส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะครับ
นะในเรื่องการเสียภาษีในเรื่องการบุกรุกนะในเรื่องของพรบอาคาร
นะหรือว่าในเรื่องของผู้เสียหายที่มีมากกว่านี้นะครับ
ส่วนประเด็นวันเวลาเกิดเหตุผมก็ดูว่ามันเกิดเหตุยังไง
เขาระบุวันเกิดเหตุคือต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า เมษายน สอง
ซึ่งต่อเนื่องกัน นั่นก็คือหมายความว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย
ผมไปเรียก ไปไปไถเขาอะไรเขาเดี๋ยวล่ะเอาให้ดี
พฤติกรรมของเอ่อของพันตำรวจโทสันทนะพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าถ้าเกิดไม่จ่ายนี่ถึงขนาดขีดรถไม่ให้เปิดจริงหรือเปล่าครับ ก็เป็นไปตามคำให้การครับนะก็เป็นไปตามก็มีการแจ้งมานะครับนะว่า
มีการกรีดรถกรีดลานะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆนี้ก็อยู่ในสำนวนสอบสวนนะครับ
ก็ ตามคำให้การแล้วกันนะฮะตามคำให้การก็มีร้านเก็บร้านร้านละ สองพันห้าร้อย สามพัน นะ ก็ก็ต้องไปนับดูว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่สามร้อยล้านก็ต้องว่าไปนะครับนะ
อย่าลืมนะช่วงเวลาสอง สองปีที่คุณระบุนะมันต้องมีเวลาเกิดเหตุต้องมีวันถูกไหมเดี๋ยวจะตกมา
ตายใครจะช่วยใครรีบไปช่วยเพราะในช่วงเวลาสองปีที่ว่าเนี่ยนะ ผมบินต่าง
ประเทศบินเข้าบินออกเมื่อไหร่ แล้วคุณไม่ให้การนะ ว่าผมเนี่ยไปไถคุณวัน
ที่นั้นเดือนนั้นเดือนนี้แล้วบังเอิญในตัวผมแม่งไปอยู่
ที่ต่างประเทศ เดี๋ยวจะตกม้าตาย เตือนไว้รีบไปแก้ไขได้ไหมรีบไป
แล้วเดี๋ยวนะโดนกลับทั้งหมด
นะการจะบอกว่าเอ่อเป็นความผิดต้องอยู่ที่การรวบรวมพยานหลักฐานนะ
อยู่ที่การสอบสวน วันนี้คณะกรรมการสอบสวนได้สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะ
แล้วขออนุมัติหมายจับต่อศาลศาลท่านอนุมัติหมายจับมาให้นะครับนะ
ถือว่าเป็นไปตามกฎหมายนะครับ
ด้วยข้อหาก็ไม่ใช่ข้อหาอะไรมากมายคือการโชคทรัพย์
ไม่ใช่คดีปล้นฆ่า ไม่ใช่คดีหลายๆประเภทที่อุกฉกรรจ์ร้ายแรง
นี่ยังไม่สำเร็จยังฮัลโหลกันอยู่เรื่อยฮัลโหลกันอยู่เรื่อย
รอออเดอร์ข้างบนกันอยู่เรื่อยนะ
ซึ่งไม่รู้มันต้องไปฮัลโหลทำไมในเมื่อหน้าที่คุณคุณก็ทำได้แล้วบนโต๊ะ
ถูกไหมคุณเซ็นได้บันทึกได้จบให้ผมก็อ่านกันต่อนะ
เดี๋ยววิ่งเข้าวิ่งออกฮัลโหลไปฮัลโหลมากันก็ นี่คือ ความจริงประเทศไทยครับขอบคุณมากครับ ครับเพราะฉะนั้น
เรียนไปแล้วว่าทุกคดีเนี่ยเราพยายามทำให้เร็วและรอบคอบนะครับนะ
แล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยไม่สับสนนะครับวันนี้ส่วนไหนถูกก็ต้องถูกส่วนไหนผิดก็ต้องผิดนะครับ
ถ้าคนในรัฐบาลก็มาเลยเอามาดิเอามา

แต่ให้ผมไปโยนผมไม่ไปผมกลับเลย
ไม่ต้องเอาคนที่ท่านสั่งการมา

แต่ให้ผมอยู่ในพื้นที่ที่ผมรู้สึกปลอดภัยหน่อย
ดีมาก

ผมบอกผมไม่เคยเฟก

ไป ผมก็บอกผมผม ผมไม่ได้ action ผมไม่ได้ดราม่าเพราะสิ่งที่มันออกมาเนี่ยมันออกมาภายใต้จิตใจจิตใจจิตสำนึกของผม
และ เพื่อไม่ให้ เหตุการณ์อะไร ยุ่งเหยิง มากไป กว่านี้ แล้วจะสร้างความสูญเสีย ให้กับบุคคลอื่นๆ
ทำลาย เอกสาร ที่ผมเคยมีความตั้งใจ ที่ จะนำไป มอบให้กับผู้ซึ่งมีอำนาจ
และผมมั่นใจว่า จะสามารถ ทำให้ประเทศนี้ แก้ไขปัญหาของประเทศนี้

เคยให้คำมั่นสัญญาไว้ เมื่อ เกือบสี่ปีที่แล้ว
ผมจึง ได้ ตัดสินใจ ทำลายเอกสาร โคตรโกง
ให้มันสิ้น เป็นผงธุลีไป
สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ